การแข่งขันเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติวันแม่นะคะที่จัดที่แม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสนามที่ได้รับการยอมรับทั้งความโหดและความสวยงามด้วย
จนมีนักกีฬากรีธาทีมชาติไทยหลายคนที่หวังจะมาพิชิตสนามนี้
ติดตามได้จากรายงานของคุณมะนุชาเจอมูลค่ะ
นักวิ่งทั้งชาวไทยและต่างชาติออกตัวจากหน้าโรงเรียนแม่เมาะวิทยาอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ในการแข่งขันเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่เมาะฮาฟมาราธอนครั้งที่ ยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
การแข่งขันแบ่งเป็น สาม ประเภทได้แก่ฮาฟมาราธอน มินิมาราธอน และไมโครมาราธอน
พ่วงกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพและเดินการกุศลมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมกว่า เจ็ดพัน คน
บรรดานักวิ่งได้วิ่งขึ้นลงเนินเขาผ่านทิวสนและต้นไม้นานาพันธุ์ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเป็นระยะ
ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะดิฉันยืนอยู่บริเวณทางแยกมุ่งไปยังเหมืองแม่เมาะ
ความว่าวิ่งมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ หลักฐานที่จะได้กลับไปก็คือ
ริบบิ้นสีแดงผูกอยู่กับหนังยางแบบนี้ค่ะ
ผู้พิชิตสนามนี้ประเภทชาวไทยทั่วไปล้วนเป็นนักกรีธาทีมชาติไทย
ฝ่ายชายได้แก่สิบโทสัญชัยนามเขต เข้าเส้นชัยในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที ห้าสิบแปด วินาที
ส่วนประเภทชาวไทยทั่วไปฝ่ายหญิงได้แก่ธนพรอัศววงศ์เจริญทำเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที
เพราะสนามนี้จะเป็นสนามที่โหดแล้วก็ท้าทายสำหรับนักวิ่ง
ไม่ใช่นักวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับเป็นท้าทายสำหรับนักวิ่งทีมชาติไทยด้วยครับ
เพราะว่าสนามนี้เป็นสนามที่มีเขาเป็นเป็นเป็นเขาเป็นเนินเป็นอะไรประมาณนี้ครับช่วงขึ้นเขาเราก็คงสภาพอยู่แล้วพอตอนลงเนิน เราก็อาจจะ ลงให้ ให้แบบ เร็วนิด นึงแต่ว่า ต้อง ต้อง ระวังที่ หัวเข่า ตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้ครับแล้ว ก็ช่วงช่วง ขากลับ เราก็ จะต้อง ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ชโอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นการประกาศผลมินิ มาราธอนสิบจุดห้า กิโลเมตร หญิงนะครับอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณถนอมอุปวัฒนานันท์นะครับผู้อำนวยการ สถานศึกษาโรงเรียนแม่เมาะวิทยานะครับให้เกียรติเป็นผู้่วงสุดท้าย นี่เป็นเนินที่